วายวนเวียนทุกวัน ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่า
ชอบมองที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆอย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสียต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไร

ไม่ชอบอย่างฉันเจอได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กันไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน สนับ
สนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง ทริลาจีน่าอัลติเมทคอลลาเจนเซรั่มเรื่องผิวต้องทริลาจีน่าใหม่ ไฮลักซ์รีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ผู้ชนะเลิศได้แก่ ส้มตำปอยกินดี
แข่งส้มตำก็สนุกดีเนาะแต่ทำไมลื้อไม่เห็นสนุกกับเขาเลยวะ
ไงปอย ไม่เคยเห็นต้อมในลุคหล่อๆแบบนี้ละสิ

น้องปอยนะน้องปอยทำไมถึงได้ปฏิเสธไอ้ต้อมสุดหล่อคนนี้อย่างไร้เยื่อใย

เพราะพี่แต่งตัวเต็มเกินไปปะเขาก็เลยอายแล้วก็ไม่กล้าไปกับพี่ไง
หยุดพูดเลย พูดจาไม่เข้าหู มึงดูชุดกูดิ

พูดวะ อืมไม่หรอกนะ กูว่านะเขาคงเขินมากกว่าจะต้องเดินควงแขนคนหล่อๆอย่างกูแล้วก็มีออร่าแบบนี้อะนะ ไม่ใช่เว้ย อะพี่ปอย น้องปอย มาหาพี่ต้อมถึงที่บ้านอะอยากได้อะไร

ไม่ต้องมองฟ้าก็เห็นดวงดาวได้

ใส่พืชดอกเร่งดอก ใส่พืชผลเร่งผล ใส่พืชกินใบใบงอกงาม
กว่าผมบนหัวอีกนะแปดสิบบาทเองโลนึงอะ โหทำไมแพงจังเล
งวดที่แล้วซื้อไปโลละห้าสิบฉันว่าแพงแล้วนะ
งวดนี้แพงกว่าอีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของดีมันก็ต้องแพงขึ้นสิ
หรือจะเอาแบบกระสอบใหญ่ไปเลยยี่สิบห้าโลว่าให้โลละหกสิบบาทถูกกว่ายี่สิบบาทเลยนะ
นี่อย่าคิดมากอย่าคิดมากซื้อตอนนี้พันห้าร้อย
หรือจะไปซื้อทีละโลโลละแปดสิบยี่ห้าโลสองพันนะแพงกว่าห้าร้อยนะ
ครับแก กระสอบใหญ่ขึ้นรถให้เจ๊กันหน่อยเจ๊รถจอดอยู่นั่นน่ะ
ได้ครับ รอบหนึ่งเออเออเออเออ สองพัน เกิด

เนี่ยเนี่ยคนกันเองก็เป็นอย่างเงี้ยทุกทีอะเรา

หนูปอย หัวหน้าดอน มีอะไรเปล่า มีอะไรนะ
เหรอ ก็ปุ๋ยเท่าแก่เนี่ยมันเป็นปุ๋ยปลอมไง
เฮ้ยมากล่าวหากันอย่างนี้ได้ยังไง
เอาอะไรมาพิสูจน์ว่าปุ๋ยของอัวปลอมนะ มีแน่ๆ
ถ้าจะให้พิสูจน์ก็เอาปุ๋ยของเท่าแก่มาให้ฉัน
ได้ ไม่มีปัญหาอยากพิสูจน์ก็ อ้าวเชิญ เอาเลย

เราจะใช้น้ำปูนใสนะครับ เทเข้าไปบนปุ๋ย

หน้าแตกกันไปเลยดิอยู่ดีๆก็มาหาว่าอ้วกขายปุ๋ยปลอมเจ๊
ฉันไม่ได้มากล่าวหาลอยๆนะถุงที่บ้านของพี่มะลิมันไม่มีกลิ่นแบบนี้
โอ้ยมะลิ มีลื้อไปซื้อของคนอื่นมาแล้วก็มาโทษอัวหรือเปล่า?
ไอ้ต้อมมันบอกฉันหมดแล้วว่ามันช่วยเท่าแก่ขาย
ถ้าไม่ใช่ของเท่าแก่แล้วจะเป็นของใครได้ เอ้าก็พิสูจน์แล้วนี่ไงอะ
ว่าเป็นของจริงอะมีกลิ่นแอมโมเนียด้วยใช่ไหมเจ๊
ว่าพูดถูกป่ะล่ะ งั้นฉันขอตรวจถุงอื่นด้วย
นี่ใจคอจะตรวจทุกถุง แล้วเกิดทุกถุงที่ตรวจมันเป็นของจริงหมด
เปิดแล้วใครจะซื้อใครรับผิดชอบใครรับผิดชอบถุงที่เปิดแล้ว
เจ๊ซื้อไหมถุงที่เปิดแล้ว ซื้อปะล่ะซื้อไหม มะลิซื้อไหมล่ะ
อ้าวถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเท่าแก่ไม่บริสุทธิ์ใจนะสิ
เฮ้ยมะลิ นี่ลื้อไปซื้อของคนอื่นมาจำสลับเป็นของอัวหรือเปล่า
โธ เฮ้ย่ นี่ฉันเนี่ยยอมรับว่าฉันน่ะซื้อกับเจ้าอื่นจริง แต่กับของเท่าแก่เนี่ย อะ
ฉันเพิ่งซื้อมาสิจำสลับได้จังได เฮ้ย เอาเอาแบบนี้ไหมครับ
ผมว่าเราเรียกคุณต้อมมายืนยันไหมครับ โอ้โหนี่พวกลื้อรับส่งกันดีขนาดนี้เนี่ย
จะมาหาเรื่องอัวใช่ไหมฮะ เอ้า พูดแบบนี้ก็สวยดีวะ
จะให้ฉันยอมเหรอ มันโกงนะ อ้าวหนูปอยอย่างนี้ก็ฟ้องหมิ่นประมาทกันนี่ใช่ไหมเจ๊
มาหาของปลอมพิสูจน์แล้วว่าของจริงปลอมตรงไหนอะ เออ โอ๊ย รำคาญเถียงกันอยู่ได้
เอาไม่เอาแล้วคุยไปไม่ซื้อไม่ซื้อ อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ไอ้เจ๊งดูลูกค้าหน่อย
วุ่นวายจังของก็ขายไม่ได้ พวกลือเนี่ย เฮ้อ ของจริงว่าหาว่าของปลอม
อย่าคิดมากเลยนะหัวหน้า ยังไงเราก็ต้องหาทางเปิดโปงเท่าแก่เฮงได้แน่ๆ

คุณปอยคิดว่าผมท้อเหรอครับ เอ้า ก็ถ้าไม่ท้อแล้วทำไมทำหน้าเป็นแมวหงอยอย่างนั้นนะ
คนเขากูอุตส่าห์เป็นห่วง เดี๋ยวก่อนนะ

เออ ก็ห่วงแบบคนร่วมหัวจมท้ายกับภารกิจเปิดโปงคนชั่วด้วยกันไง
มีการเป็นห่วงแบบนี้ด้วยเหรอครับ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยได้ยินเลยนะ
แต่ ผมก็ดีใจนะครับ ที่คุณปอยเป็นห่วงผม
ว่าแต่เท่าแก่เฮงนี่ก็ชักจะยังไงยังไงละ
คราวที่แล้วก็ทีหนึ่งทำเป็นแจกเมล็ดพันธุ์เป็นหมัน

อย่างเงี้ยมันกะผูกขาดกันชัดๆแล้วรอบเนี้ยก็ยังจะหลอกขายปุ๋ยปลอมอีก
เลวจริงเลย แต่ถ้าชาวบ้านรู้ความจริง
ผมว่าเท่าแก่เฮงจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ อืม
แต่ตอนนี้มันติดตรงที่ว่า ฉันยังคิดไม่ออกเลยว่า
จะหาทางเปิดโปงเท่าแก่เฮงยังไงดี
คุณบอยครับ ผมว่า เราลองหาคนไปล่อซื้อปุ๋ยจากเท่าแก่เฮงดูไหมครับ
ดี คราวเนี้ยเท่าแก่เฮงเสร็จเราแน่

ครับ อ่าหวัดดีหวัดดีวันนี้ซื้ออะไร

เออเออเอาพันสองให้สองพันนะทอนแปดร้อย นะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
นี่นะนี่นะ เออเออเออเอาเอาเอายกดีๆ ครับครับ
มาแล้วจ้ะหัวหน้าดอน อืม นี่ หมูทอดแก่แห้งตามสั่ง อะ อ้าว
ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไร นี่คุณบอย มีอะไรเรียกใช้น้าเหยินตลอดเวลาเลยนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย จ้า ขอบใจนะจ๊ะ

เท่าแก่เฮงต้องรู้ทัน เขาก็เลยระวังตัวเองเป็นพิเศษ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโปงเถ้าแก่เฮงไม่ได้ ต้องมีชาวบ้านอีกเยอะมากเลยนะครับ
ที่จะเดือดร้อน แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง
เรื่องผิดชอบชั่วดีเอาไว้ก่อนตอนนี้กูมีหน้าที่ทำอะไรก็ได้
ให้ไอ้หัวหน้าดอนลาออกจากงานแล้วกลับบ้านนอกของมันไป
คราวเนี้ยเถ้าแก่เฮงเสร็จเราแน่
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน
นับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า รู้ใจ
Save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
สะใจสะใจสะใจ นี่เธอไม่ได้ลื้อมาส่งข่าวนะป่านนี้อ้วนนะ
เสียทายสองคนนั้นไปแล้วเอ้ย เพื่อความรักอะต้อมทำได้ทุกอย่าง
ว่าแต่ รู้เรื่องนี้ได้ไง
คุณบอยครับ ผมว่า เราลองหาคนไปล่อซื้อปุ๋ยจากเท่าแก่เฮงดูไหมครับ
หัวหน้าดอนจะให้ฉันไปซื้อปุ๋ยที่ร้านเท่าแก่เฮงให้ ใช่ครับ
แต่ผมมีค่าเสียเวลาให้น้าด้วยนะ รบกวนหน่อยนะจ๊ะนะ
แล้วนายเหยียนอย่าบอกเท่าแก่เฮงนะจ๊ะว่าฉันฝากซื้
นี่ครับ ที่เหลือผมให้น้าเลย ได้จ้ะ เดี๋ยวน้าจัดให้สวยๆเลย
คิดจะเล่นงานเท่าแก่เฮงงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
แต่ถ้าสองคนนี้เปิดโปงเท่าแก่เฮงได้เนี่ย

แต่ถ้าเท่าแก่ถูกเปิดโปงกูก็ตกงานนะเว้ย เออเออ
เรื่องผิดชอบชั่วดีเอาไว้ก่อน
ตอนเนี้ยกูมีหน้าที่ทำอะไรก็ได้ ให้ไอ้หัวหน้าดอนมันหน้าแหก
ผิดหวัง เสื่อมเสีย ลาออกจากงานแล้วกลับบ้านนอกของมันไป
น้องปอยจะได้เป็นของกูแต่เพียงผู้เดียว
พี่ปอยเป็นของพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้เต็มคาราเบลเลยโอ้โห
เยี่ยมมาก ลือนี่ฉลาดกว่าที่อ้วกคิดไว้เยอะเลยนะ

เออคือคือว่าหมายความว่าลือเป็นคนฉลาดอยู่แล้วไง

ก็คอมมิชชั่นก็จ่ายให้ฉันครบแล้วไง อืมไม่เอ
ไม่เอาไม่เอา ตอบแทนความดีความชอบที่ลือทำให้อ้วเอาตัวรอดได้ไงเอ้ย
วันหลังนะถ้ามีอะไรปุ๊บนะรีบมาส่งข่าวอ้วนเลยนะ

ตอนนี้นะไอ้สองคนนั้นน่ะก็คงจะหน้าแตก

ต่อไปก็คงจะไม่กล้ามาหาเรื่องเท่าแก่อีกแล้วแหละ

เท่าแก่ก็ถูกใจสิ่งนี้จริงๆเออชน

ได้เลย คุณปอย
เฮ้ย ฉันบอกให้แต่งตัวมันหนังสายลับไง สายลับบ้านหัวหน้านุ่งขาวห่มขาวเหรอ
เดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยน โอ้ยไม่ต้องแล้วจ้ากลับไปกลับมาเดี๋ยวก็ไม่ทันกันพอดี

หาทางหลบให้ดีๆแล้วกัน ครับ
ประตูต้องไม่ล็อกแน่ ฉันเห็นมาเยอะแล้ว

หัวหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนแล้วหัวหน้าก็ตามเข้าไป

เข้ามาได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย

ประตูเป็นแบบผลักอะครับ
ไม่ได้เป็นแบบดึงก็เลยผลักเข้ามา
ฉันรู้หรอกนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าหัวหน้ารอบคอบหรือเปล่าเท่านั้นเอง

โอเคครับ

บอยครับ บอย ถ่ายไว้เลยครับ

อย่าใส่ปุ๋ยปลอมทั้งหมดล่ะใส่ปุ๋ยจริงปนเข้าไปด้วย

นับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบ
วันนี้ปอยจะมาไลฟ์สดแฉพฤติกรรมนายทุนเจ้าเล่ห์
หลอกขายปุ๋ยปลอมให้ชาวบ้านเกษตรกรตำบลบ้านทุ่งอันเป็นที่รักของปอยค่ะ
นางนี่มันกัดกูไม่ปล่อยจริงๆ
ดูโฉมหน้าคนขี้โกงไว้ให้ดีๆนะคะ ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่าง

สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน
บีชายเนเจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้น
ผสานผักและผลไม้สกัดใหม่
ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า
พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย
เฮ้ย แมวใครหลุดมาวะ

พ่อบ่

วะ บ่พอ

ไง เฮ้ยแต่อ้ว

เหมือนเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือเว้ย เอาสิ
เฮ็ดจังไดต่อล่ะครับเฒ่าแก่ เอาอย่างงี้ ช่วยกันแยกย้ายค้นหา ถ้าเป็นคนมันคงไปไม่ไกล
เอาลงมาลงมาไปไปไปไปไปไป มาเลยมาเลย
หัวหน้า ปล่อยได้แล้วพวกมันไปกันหมดแล้ว

ไปไปมามาเสื้อขาวหัวหน้าก็มีประโยชน์อยู่นะ
ผมว่าเรารีบไปดีกว่านะครับเดี๋ยวพวกมันจะกลับมา

ค่ะ ไป
จะใส่ปุ๋ยปลอมเข้าไปหมดละใส่ปุ๋ยจริงปนเข้าไปด้วย

ภาพเสียงชัดแจ๋ว คราวเนี้ยเถ้าแก่เฮงไม่รอดแน่
แล้ว คุณปอยจะทำไงต่อไปเหรอครับ ใช้โลกโซเชียลจัดการคุณชั่วไง
จะส่งให้มันไปเปิดปากกับภาคภูมิ คุณปอยนี่สมกับเป็นลูกของกำนันถึกจังเลยนะครับ
รักความถูกต้องรักชาวบ้าน ผมว่าคุณปอยสามารถเป็นกำนันต่อจากกำนันถึกได้เลยนะครับ
ตลกแล้วหัวหน้า คนอย่างฉันเนี่ยนะจะเป็นกำนันได้
ก็แค่รู้สึกแบบนั้น เรียกว่าไม่มั่นใจก็ได้มั้ง
โอ้ย มีอะไรต้องไม่มั่นใจเหรอครับ คุณปอยช่วยเหลือชาวบ้านไว้ตั้งเยอะ
ทั้งยกเงินและธุรกิจกล้วยฉาบให้ยายอิ่มไปทำขายใช้หนี้
แล้ววันนี้ ก็ยังไปเสี่ยงอันตรายหาหลักฐานปุ๋ยปลอมจากเถ้าแก่เฮงอีกด้วย
ไม่รู้สิหัวหน้า ฉันแค่คิดว่า ฉันไม่น่าจะเป็นกำนันได้
เรียกว่าไม่เชื่อดีกว่า

ถึงวันนี้ คุณปอยจะยังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
แต่ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เชื่อและก็มั่นใจในตัวคุณปอย ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉัน
อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน จะใส่ปุ๋ยปลอมเข้าไปหมดละใส่ปุ๋ยจริงปนเข้าไปด้วย
มันจะได้ไม่ผิดปกติเหมือนรอบนี้เข้าใจนะ
ต้องเป็นฝีมือของไอ้สองคนนั้นแน่ๆเลย
เถ้าแก่เถ้าแก่เกิดเรื่องแล้ว
โอ้ยงานเข้า

วันนี้ปอยจะมาไลฟ์สดแฉพฤติกรรมนายทุนเจ้าเล่ห์

หลอกขายปุ๋ยปลอมให้ชาวบ้านเกษตรกร
ตำบลบ้านทุ่งอันเป็นที่รักของปอยค่ะ

นี่นะคะ ดูโฉมหน้าคนขี้โกงไว้ให้ดีๆนะคะ

สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ

เท่าแก่ค่อยพูดค่อยจาดีกว่านะครับ

อย่าลืมนะว่าโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันแรง
ถ้าชาวบ้านเปิดประเด็นร้องเรียนปุ๊บ เผลอ

อยากลองไหมล่ะ ฮะ ขี้โกงขี้โกงขี้โกงขี้โกงขี้โกงขี้โกง

ลือต้องการอะไร

บุญส่งบุญส่งส่งอยู่ไหมบุญส่งสี่พันหนึ่งสองสามสี่

ร้อยอ้าวหกพันห้า อุ้ยขอบใจหลายๆเด้อ

เห็นแก่ที่มาทำมาหากินในตำบลบ้านทุ่ง
ในเมื่อเท่าแก่คืนเงินค่าปุ๋ยให้ชาวบ้าน
และยอมจ่ายค่าเสียหายของผลผลิตที่ใช้ปุ๋ยของเท่าแก่แล้ว
ฉันกับชาวบ้านก็จะไม่เอาเรื่อง

แต่ถ้าเท่าแก่ยังคิดจะทำนาบนหลังคน
เอาเปรียบชาวบ้าน แล้วก็หลอกขายของปลอมอีก
ครั้งหน้า เรื่องถึงไทยรัฐทีวีแน่
หัวหน้าไปกันเถอะ เออ

อั๊วมีเรื่องให้ลื้อจัดการเว้ย สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน

อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้
สกัดใหม่ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิว
วดูเนียนใส glow สวย โอ้ ต้อมขอโทษ อย่าเลิกคบกับต้อมเลยนะ แต่ฉันอยากมีเพื่อนเป็นคนดี ไม่ใช่รวยจาก

สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ปล่อยปล่อยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยปล่อยปล่อย

โดนขนาดเนี้ยจะสำนึกไหม ยอมแล้วจ้ะ
ยอมแล้ว ปอยเรื่องนั้นน่ะฉันไม่รู้เรื่องเลย
นะ เรื่องที่เท่าแก่เอาปุ๋ยปลอมไปขายชาวบ้านน่ะ
เอาในวันก่อนพี่บอกว่าผิดชอบชั่วดี

ไว้ที่หลังก่อน แล้วไงวันนี้มาพูดกัน โอ๊ย อย่าไปฟังไอ้เบิ้มมันเลยนะ
มันพูดไปเรื่อยเปื่อยอะปอย

ปอยจะได้ภูมิใจในตัวต้อมไง แกหาเงินเองได้ฉันก็ภูมิใจ

ไม่ใช่รวยจากการโกงคนอื่นแบบนี้
ปอยปอยอย่าโกรธต้อมเลยนะนะ

ก็เล่นไปขายของปลอมให้ชาวบ้านแบบนั้นน่ะ

เพียงแต่ว่าจะถูกเปิดโปงช้าหรือเร็วเท่านั้นแหละ

แต่เลือกก็รู้นี่หว่าว่าค่าใช้จ่ายอ้วนมันเยอะขนาดไหน

โกงนิดโกงหน่อยก็เพื่อให้กิจการมันอยู่รอด

ยังไงฉันก็อยู่ข้างเท่าแก่อยู่แล้ว

ชาวบ้านก็จับได้กันหมดแล้วด้วย
แล้วฉันก็ขายปุ๋ยต่อไปไม่ได้แล้วด้วย

ถ้าใครสนใจนะครับ ทุกคนสามารถ add ไลน์ตรงนี้นะครับ เพื่อจะมีการประชุมหรือมีกิจกรรมใดก็เราจะคุยกันในกลุ่มไลน์นะครับ

ผลไม้มาแล้วจ้ะแม่
มาพอดีเลยแม่กำลังโทรศัพท์เข้าเลยสั่นสั่น
น่ารักจริงลูกแม่ ผลไม้ดีมากกินแล้วมันไม่อ้วนเหมาะกับแม่ที่ดูแลรักษาหุ่นให้เซ็กซี่ขยี้ใจพี่กำนันถึก
จ้าจ้าแค่นี้พ่อกระดาก็หลงจะแย่อยู่แล้วจ้ะ

แล้วนี่พ่อไปไหนแต่เช้าจ๊ะเนี่ย
เขาก็ไปรวมกลุ่มพวกชาวบ้านนะนะให้มาเป็นกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่
ฮะ ใช้ชื่อนี้เนี่ยนะ อืม

ตะละลุงตุงแช่

ก็คือพ่อกับหัวหน้าดอนเขาคุยกันนะลูก
ว่าพวกชาวบ้านเนี่ยเขาโดนเอาเปรียบเรื่องปุ๋ย
เขาก็เลยบอกว่าอยากให้พวกชาวบ้านมารวมกลุ่มกัน
จะได้แลกเปลี่ยนข่าวสารกันแล้วก็สร้างอำนาจในการต่อรอง
เพื่อกันคนผูกขาดแบบที่เท่าแก่เฮงทำสินะ
อย่างนั้นแหละ อืม ชื่นใจ กินเยอะๆจ้ะแม่ ในอนาคตนะครับเรา
กลุ่มนี้เพื่อเป็นการรวมตัวทำสินค้าเกษตร เพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนในชุมชนนี้ด้วยนะครับ

มันตุ่มมาโฮมยามไหนอะแจ้งยามนั้น

เว้ากันก็บ่ฮู้เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงิน
แม่น
อ้ย เรื่องนี้นะคอยคุยกันอุ้ย อุ๊ย

เรื่องนี้นะผมคุยกับหัวหน้าดอนแล้ว
เพราะว่าคราวก่อนๆน่ะ เราไม่ได้ทำบัญชีให้ดี

ทำบัญชีก็เก่ง โกงก็ไม่โกง
แล้วก็มีหัวการค้าที่สำคัญ
หนี้ที่มีอยู่ก็ใกล้จะหมดแล้ว
และถ้าหนูทำพังขึ้นมาจะทำยังไงล่ะจ๊ะแม่

เราเนี่ยนะจะต้องช่วยชาวบ้านเขารวมกลุ่มกัน
ลูกลองนึกดูว่าถ้าเกิดเนี่ย
พวกชาวบ้านจะทำยังไง แต่ถ้ารวมกลุ่มกันเนี่ย
เขาจะได้มีอำนาจต่อรองกับพวกนายทุนอย่างนั้น
นิสัยดีมาก แม่เนี่ยประทับใจเขาจริงๆเลย ลูกคิดดู
เหมือนกับว่าเราเนี่ย ช่วยพ่อ ช่วยหัวหน้าดอน ช่วยเขาสักนิดหน่อย

อืมทางนี้ ได้จ้ะ
เอารับปากกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ?
ได้จ้ะทำไมนะจ๊ะแม่ ก็เราต้องช่วยชาวบ้านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เราต้องช่วยชาวบ้าน สวัสดีต่อชาวบ้าน แล้วก็ช่วยพ่อเราด้วย
แล้วถ้ามีใครสนใจและเข้าร่วมกลุ่มตามเป้าหมายของพ่อกำนันและหัวหน้าดอนที่ตั้งไว้นะครับ

หัวหน้าดอน สงสัยจะ hyper
หาอะไรทำไม่หยุดเลย จับให้
เรียบร้อย ได้ครบทุกคน เออ เอาละครับ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับที่หน้าตาดีนั่งกันหน้าสลอนเลย
ขณะนี้การรวมกลุ่มของเราบรรลุถึงเป้าหมายเรียบร้อย
ลำดับต่อไป เชิญชมสเต็ปแดนแว้นกระจายของหัวหน้าดอนได้เลยครับ
มัน เพื่อการรวมกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่ของเราไง ใช่ครับ เพื่อการรวม

ไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม ไม่ชอบ
โอ้ย อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบ

เอ้าการเกษตรบอลสู้สู้เชฟ
ได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันไม่อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน
โอ้โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว ค่อยๆครับ โอ้ย พ่อเป็นอะไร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
พ่อเนี่ยพาหัวหน้าเต้นหนักไปหน่อย เอวก็เลยเคล็ดนะลูก
พ่อคือคนพาเต้น ไม่ให้ว่าพ่อแล้วจะให้ว่าใครจ๊ะ เออ ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ คือผมเต็มใจอยู่แล้วครับ เพื่อการรวมกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่ของเรา โอ้ โอ้ผมผม

ก็เอามาประคบเอวให้หัวหน้าสิ

เขาบอกว่าดอนมาที่บ้านกำนันถึกค่ะ
อ้าว แล้วหนูรู้จักหัวหน้าดอนด้วยเหรอ?
รู้จักค่ะ รู้จักดีด้วยค่ะ

โอ้โห มันเจ็บขนาดนั้นเลยครับหัวหน้า
โอ้โหอุ้ยโอ้โห อ๋

หัวหน้า เดี๋ยวประคบเย็นก่อนนะ จะได้หายปวด

คุณดูนี่ เห็นพังงาเรือนี่ไหม

สวยไหมดูสวยไหมสวยจริงๆ

เออ อืม ฉันเห็นทุกวันเลยสวยจริง

หัวหน้าประคบเองเถอะ

เอ้าใครเหรอครับ
เราเองดอน เฮ้ย เฮ้ยตอง
สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของ
โยเกิร์ตริชเชสผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ

เฮ้ย

ถ้าชอบนะก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไป

โดนขนาดเนี้ยจะสำนึกไหม

ไม่รู้ไม่เห็นด้วยจริง อันนี้ใช่ไหม โอ้ยล่วง

ชอบชอบ ป้อนควบคุมก็

เฮ้ย กูอีกละ
ภาระสังคมจริง เอ๊ะไง

ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ย

จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆ หมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าเราอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน
ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กัน
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กั